ขู่บอกว่าจะทุบรถประท้วง รถมันมีปัญหาเสียงมันดังหูอื้อ ทำไมฮะ
ตั้งหลายรอบแล้วก็ยังจะบอกอยู่ว่าไม่มีปัญหาไม่พอใจ
สุดท้ายได้รับฟังคำชี้แจงจากผู้เชี่ยวชาญแล้วก็เคลียร์กันลงตัว
แฮปปี้ขับรถกลับบ้านกันไปนะคะ
นี่แหละคนที่ใส่เสื้อสีดำใส่แว่นดำเนี่ยแหละค่ะคือนายจำเนียนแก้วพุทธค่ะ
ก็ได้รับมอบกุญแจมาจากพนักงานแล้วก็ขึ้นรถขับกลับบ้าน
ด้วยความสบายใจหลังเคลียร์ปัญหาคาใจได้เรียบร้อยแล้วนะคะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยประเด็นมันเริ่มมาจากนายจำเนียนคนนี้
เป็นชาวบ้านตำบลเวิร์นพระบาทอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม
เขาซื้อมาจากบริษัทเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
ทีนี้พอเขาเอาไปใช้งานเนี่ยรู้สึกว่าทำไมเสียงมันดังผิดปกติในห้องโดยสารน่ะ อืม
แถมทำให้คนที่นั่งข้างในเนี่ยหูอื้อกันไปหมดเลย
เขาเคยนำรถยนต์มาตรวจสอบที่ศูนย์บริการหลายต่อหลายครั้งแล้วนะ
ฝ่ายช่างที่ดูแลตรวจสอบก็ยืนยันหนักแน่นเลยว่าระบบไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ
ลูกค้าก็เลยรู้สึกติดใจไม่มีปัญหาแล้วหูมันอื้อได้ยังไง
ครับ ไม่มีปัญหาแล้วทำไมเสียงมันดังอะ
ก็มีการเจรจาต่อรองขอเปลี่ยนคันได้ไหม
แถมยังมีข่าวแพร่ออกไปด้วยว่าเดี๋ยวจะมีการทุบรถประท้วง
แล้วก็ชี้แจงรายละเอียดจนเป็นที่พอใจ
เพราะว่ามีการตรวจสอบระบบแล้วมันไม่มีส่วนไหนขัดข้องจริง
แล้วมันก็เป็นรถยนต์ที่ได้มาตรฐานในการผลิตด้วย
แต่มีปัญหาจากการใช้งานของลูกค้าเฉยนะคะ
ที่ยังไม่เข้าใจในระบบเทคโนโลยีใหม่นั่นเอง
จริงแล้วลูกค้าเนี่ยยังมีความเคยชินกับการใช้รถยนต์
ในรุ่นเดิมๆอยู่นะครับในการขับ
แล้วก็พฤติกรรมการขับเนี่ยก็ยังไม่สอดคล้องกับระบบรถยนต์รุ่นใหม่ๆ
เอาระบบคอมพิวเตอร์เอาอะไรเข้ามาตรวจเช็ครถแล้วเราก็มั่นใจว่ารถเนี่ยอยู่ในสภาพดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเหมือนรถใหม่เลยครับก็วันนี้เองเนี่ยผมก็ได้มีการสาธิตแล้วก็ได้มีการ ทดลองว่าวิ
การขับจริงๆเนี่ยเราจะต้องใช้รถแบบไหนนะครับ
ซึ่งทางลูกค้าเองเนี่ยก็ได้รับทราบแล้ว
ซึ่งนายจำเนียนเองก็กล่าวขอบคุณหลังได้รับฟังคำชี้แจงจากบริษัทนะคะ
ก่อนหน้านี้เขาก็บอกแหละว่าเขาไม่พอใจอะ
ก็เข้าใจว่ารถมันมีปัญหาเสียเงินซื้อมาไม่ใช่ถูกเลย
ก็เลยเกิดการเรียกร้องขึ้นเป็นข่าวดังแพร่สะพัดออกไปถึงขั้นจะทุบรถประท้วง
แต่ข้อเท็จจริงเป็นเพราะเขาไม่เข้าใจระบบใหม่ของรถเอง
ก็ยืนยันว่าตอนนี้เข้าใจแล้วนะคะแล้วก็จะใช้รถคันนี้ให้เป็นอย่างดีต่อไป
บางทีรถมันมันดีมากแล้วมันมีระบบมีปุ่มตรงนั้นตรงนี้เยอะแยะมากมาย

บางทีเราซื้อไปเรายังต้องศึกษาเลยจริงนะคะคือให้เซลล์อธิบายว่า
ปุ่มไหนทำอะไรยังไงแบบไหนบ้างใช้ตอนไหนบ้าง
สัญลักษณ์บนหน้าจอบนเกหน้าปัดอะคุณ
มันกดยัง ไง บางที เราดูแค่น้ำมันกับรอบเครื่องใช่ ไหมอะมันมีปุ่มอย่างอื่นมีไฟอย่างอื่นตั้งเยอะ ครับ อืม

ไปกดแล้วทำให้เสียงมันเข้าไปกดทำให้กลิ่นควันมันเข้าอะไรอย่างนี้
บางทีไปเชื่อมบลูทูธโดยไม่รู้ตัว

ใช้ให้เป็นอ่านให้ด้วยนะฮะเรื่องของคู่มือนะครับ